คุณผู้ชมครับมีเรื่องมาเตือนกันคนที่ขับรถ

คุณผู้ชมต้องดูซ้ายดูขวาดูเรื่องของสัญญาณให้ดี
เพราะว่าไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบที่จะเล่าต่อไปนี้
โดยเฉพาะทางรถไฟที่ไม่มีไม้กั้น
ยิ่งต้องดูเลยนะคุณทัศนัยอันตรายมากครับ
เกิดที่สุราธานีรถกระบาดคันหนึ่งค่อยขับรถผ่านทางรถไฟอย่างช้า
แต่พอแค่ส่วนหัวพ้นรางไปเขากลับจอดอยู่ตรงนั้น

นั่นสิฮะเป็นจังหวะที่รถไฟมาพอดีครับ

อย่างจังมีผู้เสียชีวิตทันทีสี่คนครับ

ยับเยินเลยครับนี่คือสภาพของรถกระบาดที่ประสบเหตุนะครับ
กู้ภัยกุศลสงเคราะห์ นะฮะที่บ้านซ่องนะฮะใช้รถลาก
ซากรถกระบะอีซูดีแม็กทะเบียนกไก่ทหารหนึ่งหกเก้าสองสุราช
สภาพอย่างที่คุณผู้ชมนี่แหละฮะดูสิฮะพังยับเยินแบบนี้แหละครับ
แล้วก็ถูกชนไปตกอยู่ข้างรางรถไฟ
แล้วก็เคลื่อนย้ายออกจากจุดเกิดเหตุนะครับ
ถูกรถไฟขบวนที่สี่สี่ห้าชุมพรหาดใหญ่ขาล่องใต้พุ่งชนอย่างจัง
ในพื้นที่ตำบลบ้านซ่องอำเภอเวียงสะจังหวัดสุมราชธานี
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้นายสมัครปุ่นอุดม
คนขับรถแล้วก็นางกิมซ่วงกันนสุวรรณเสียชีวิตขาดที่
ส่วนนายรุ่งฤทธิ์กัณสุวรรณแล้วก็เด็กหญิงยานิสาปุ่นอุดมนั้น
อายุสิบปีโดยสารมาด้วยบาดเจ็บสาหัส
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชเวียงสะครับ
แต่ว่าทั้งคู่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมารวมเป็นเสียชีวิตทั้งหมดสี่คนด้วยกัน
นายโยธินทำแสงอายุสามสิบห้าปีผู้เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชม
ก่อนเกิดเหตุการณ์เนี่ยเขาเห็นรถกระบะคันนี้ขับมาอย่างช้า
แต่เมื่อขับผ่านทางรถไฟไปจนส่วนหน้าของรถพ้นรางไปแล้ว
เหลือส่วนท้ายกระบะยังไม่พ้นนะครับจู่จู่รถกระบะหยุดอยู่กับที่
จึงถูกรถไฟที่วิ่งมาพุ่งชนจนตกข้างทางไป
ก่อนที่รถไฟจะมาถึงจุดเกิดเหตุมีเสียงสัญญาณเตือนแล้วล่วงหน้า
แต่ว่ารถกระบะคันนี้ยังคงจอดอยู่แบบนั้นนะฮะไปฟังเสียงของผู้เห็นเหตุการณ์ครับ
เขาก็ขับมาช้านะครับขับพอขับช้าพอหน้าพ้นแล้วมันจะเหลือตรงช่วงท้าย
ท้ายกระบะแล้วรถก็หยุดแต่รถนี้ไม่ได้เบรกเพราะไม่เห็นไฟออก
ไม่เห็นไฟท้าย แล้วก็ชนเลย รถไฟก็ชนเลยครับ
ทางนี้ตำรวจสพเวียงศาสอบถามว่ารถกระบะคันดังกล่าวกำลังเดินทางไปที่จังหวัดตรังครับ
แต่ว่าคาดว่าคนขับน่าจะไม่ชำนาญเส้นทางเมืองต้นพบว่าจุดตัดรถไฟนี้มีการติดตั้งระบบสัญญาณไฟแจ้งเตือนแต่ว่าไม่ได้มีไม้กั้นมีแค่ไฟกับเสียงนะครับ
เนื่องจากว่ายังอยู่ระหว่างการก่อสร้างก็เลยทำให้เกิดเหตุสลดนี้ขึ้นมานะครับ
ยังไงก็ฝากเตือนคุณผู้ชมนะฮะขับรถผ่านทางรถไฟชะลอก่อนนะมองซ้ายมองขวาก่อนดีกว่า